ทีนี้พาไปที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
เศรษฐีนีคนหนึ่งเธอเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เงินไปครั้งนั้น เก้าสิบ ล้านบาท
ล่าสุดจ้างให้สามีหย่าให้เงินสดเลยสามสิบล้านบาท
แหวนเงินทองรถยนต์รวมมูลค่ากว่าห้าสิบล้านบาท

อยากรู้ไหมอยากเล่าแต่เดี๋ยวเล่าค่ะ
เอาแบบนี้ก่อนผู้หญิงคนนี้เธอนามว่า
คุณวัลลีปัญญาสัยอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
เธอเปิดใจกับทีมข่าวของเราในระหว่างที่
ร่วมพิธียกช่อฟ้าสาราการประเรียนที่วัดโคกศรีสว่าง
ที่กุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนี้ค่ะ

เธอเล่าให้ฟังแล้วก็ยอมรับบอกว่า
เลิกรากับอดีตสามีโดยจ้างหย่าเป็นเงินสามสิบล้านบาท
พร้อมกับยกทรัพย์สินอีกหลายรายการ
ทั้งรถยนต์สามคันเครื่องเพชรทองรูปภัณฑ์
มูลค่าเนี่ยทั้งหมดกว่าห้าสิบล้านบาท

สาเหตุพี่วัลลีมันเกิดอะไรขึ้น
เงินห้าสิบล้านบาทเนี่ยไม่ใช่น้อยนะคะ
จ้างหย่าเนี่ยแสดงว่าคือมันอัดอั้นตันใจสุดแล้วใช่ไหม

เขาบอกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน
ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะฟังจากเจ้าตัวเลยนะคะ สาเหตุของการหย่าเหรอคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
หนึ่งเราคิดอย่างเขาคิดอย่าง

อันนี้คือประเด็นของชีวิตคู่เลยนะคะ
คือสามีภรรยาที่หย่าล้างกัน

เขาหย่าแต่เขาไม่ยอมหย่า
เราก็เลยต้องคุยกันจนสุดท้าย

คือสุดท้ายเราก็ได้ให้เขาไปสามสิบล้าน ค่ะ

เป็นเป็นเงินสดหรือว่าเป็นข้าวของ

เงินสดทั้ง ข้าวของต่างหากรวมข้าวของด้วย

เต้ยก็น่าจะได้ไปประมาณเกือบห้าสิบกว่าล้าน

คนเรานะคิดต่างแล้วเข้าใจ

แต่คิดแล้วมันไม่ตรงกัน
แล้วไม่พยายามที่จะเข้าใจกันก็อยู่กันยากค่ะ

ส่วนเรื่องของการบูรณวัดโคกศรีสว่างนะคะ

คือจริงแล้วเป็นคนในพื้นที่

อยากจะพัฒนาวัดในพื้นที่ให้สวยงาม
หลังจากที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งมาทำบุญ
สร้างหอระคังซุ้มประตูวัด
แล้วก็ห้องน้ำรวมถึงซ่อมแซมสาราการประเรียน
รวมเป็นเงิน รวมแล้วเนี่ย

นอกจากนี้ยังมอบเงินสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์

แล้วก็แจกอาหารข้าวสารแจกข้าวสารอาหารแห้งให้แก่โรงเรียนต่าง
ในถิ่นธุรกันดาลในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีอีกด้วยค่ะ
เรื่องอย่าอ่านข้อความของคุณผู้ชมซะหน่อยนะ
คุณผู้ชมแซวมาบอกว่า
เมียผมทำไมไม่จ้างผมแบบนี้บ้างนะฮะ
ไม่ดีหรอกครับอยู่กันรักกันดูแลกันไปดีกว่า